มีคำถามตามมาว่าเอ๊ะทำไมถ้ำนี้มันหายากจังเลย
มันลึกจังเลยมันมีโครงสร้างยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่าโครงสร้างของถ้ำเนี่ยเป็นยังไง
ระยะทางจริงแล้วเนี่ยประมาณสักแปดกิโลเมตรได้คุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะยาวแล้วก็ลึกมากทีเดียวนะครับ
หากเดินเข้าไปจากบริเวณปากถ้ำเข้าไปเป็นระยะทางสักสามกิโลเมตรเนี่ย

สามแยกนี้จะมีทานน้ำไหลผ่านตรงกลางน้ำตรงกลางถ้ำพอดีครับ
ซึ่งจุดนี้หน่วยซิลชุดแรกได้เข้าไปถึงแล้ว
แล้วก็มีการนำอาหารเสบียงเข้าไปวางเอาไว้แล้ว
โดยทานน้ำที่ไหลมาตรงนี้เนี่ยเป็นทานน้ำมาจากดอยผาหมี
สามแยกตรงนี้จะพบว่าน้ำลึกน้ำท่วมลึกสักประมาณห้าเมตรได้
ระดับน้ำสูงจนติดเพดานถ้ำเลยคุณผู้ชมครับ
และจุดนี้เป็นจุดที่มืดมากพอสมควร
ถัดจากจุดนี้ไปเข้าไปเนี่ยจะไปเจอกับเนินดิน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าเนินดินตรงนี้น่าจะเป็นที่แห้งที่เดียวในโถงของถ้ำ
คาดว่าทั้งสิบสามชีวิตนั้นน่าจะไปอยู่แล้วก็ไปติดตรงเนินดินจุดนี้แหละครับ
ส่วนบริเวณที่ปลายถ้ำไปดูที่ปลายถ้ำกันหน่อยนะฮะ
เข้าไปจากเนินดินเข้าไปอีกสักประมาณสามกิโลเมตร
ก็คาดการณ์ว่าระดับน้ำถัดจากเนินดินเข้าไปเนี่ยไปสู่ปลายน้ำน่าจะน้ำเนี่ยสูงเช่นกัน
ก็น่าจะยากที่คนจะเข้าไปได้สรุปแล้วเนี่ยน่าจะไปอยู่ตรงเนินดินที่คาดว่าน้ำยังคงท่วมไม่ถึง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมจริงแล้วเนี่ยอาจจะท่วมมิดเพดานก็ได้
ก็เลยเป็นที่มาของการต้องสูบน้ำออกให้มากกว่าปริมาณที่น้ำจะเข้าไป
เพื่อชะลอไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมไปถึงเพดานของถ้ำซึ่งมีโอกาสที่ทำให้ทั้งสิบสามคนรอดชีวิตได้นะครับ